หลังจากที่ไปขุดร่างมาจากสุสานศพรายญาติไปแล้ว
คืนแรกมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น

ซึ่งเป็นลูกสาวของเพื่อนสนิทของออยเนี่ย
ท่าทีเปลี่ยนไปเหมือนผีเข้า
ต้องการจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมกับเรื่องที่เกิดขึ้นไปดูภาพครับ
นี่ก็เป็นภาพบางส่วนเท่านั้นนะฮะคือญาติพยายามจะเอาสร้อยพระเนี่ยไปคล้องคอ
น้องเขาแต่แบบน้องก็ร้องเหมือนแบบไม่เอาไม่เอาแบบนี้นะฮะนะฮะ
ที่เกิดเหตุนั้นคือวัดวิมลยานประชาสรรค์นะฮะตำบลศรีมงคลอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
เป็นที่ตั้งศพของนางสาวยุภาษีเดชอายุสามสิบปี
หรือว่าที่เราเรียกกันในข่าวคือพริตตี้ออยหรือว่าน้องออยนี่แหละ
ที่ถูกฆาตกรรมที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีตั้งแต่ปี
ระหว่างที่ชาวบ้านกำลังช่วยกันเตรียมสถานที่จัดโต๊ะเก้าอี้เตรียมรับแขกนะฮะ
ในงานศพของออยเองปรากฏว่าน้องเอิญเด็กผู้หญิงในคลิปเมื่อสักครู่
น้องเอิญอายุสิบเอ็ดขวบเป็นลูกของเพื่อนสนิทของออย
ก็จะเรียกออยติดปากว่าแม่ออยแม่ออยตอนที่ออยมีชีวิตอยู่
เดินทางมาสาราด้วยมากับเพื่อนของแม่เนี่ยนะฮะแล้วก็เดินทางมา
แล้วน้องเอิญเนี่ยรีบตรงไปเลย
จู่รีบเดินเข้าไปสวมกอดนางเกษรเทียนโสภา
ซึ่งเป็นแม่ของพริตตี้ออยแน่นอย่างที่เห็นนี่แหละฮะ

แล้วกอดแม่อยู่อย่างนั้นนะครับไม่ยอมไปไหนไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้
คนจะเอาสร้อยพระไปสวมให้น้องก็ร้องหวาดกลัวจนตัวสั่น
วินาทีนั้นทุกคนเชื่อเหมือนกันเลยว่านี่คือวิญญาณของพริตตี้ออย
หรือว่าน้องออยที่ไปสิ่งร่างน้องเอิญอย่างแน่นอน
น้องอาจจะอยากจะกอดแม่ประมาณนั้น
เหตุการณ์นี้เป็นไปอยู่สักพักใหญ่คุณผู้ชม
จนกระทั่งพ่อแม่ของออยมานั่งคุยกับน้องเอิญ
แล้วพยายามถามว่าใครทำหนูบอกพ่อบอกแม่มา
เดี๋ยวพ่อแม่จะช่วยเองช่วยปลดทุกข์ให้หนูเอง
น้องเอิญตอนนั้นเชื่อว่าในร่างของเอิญคือวิญญาณของออยเนี่ย
ตอบกลับมาว่า เขาไม่ให้หนูบอกหนูบอกไม่ได้
พูดอย่างนี้ครับโหทุกคนต้องขนลุกสู้เลยนะฮะ
เหล่าแม่เหล่ายาดถามต่อมันทำอะไรหนูบ้างบอกมาสิ
เอิญตอบมา มันตบมันตีมันเอาของฟาดหัวมันบีบคอ
ตอนมันเอาหนูไปโยนทิ้งน้ำหนูยังไม่ตาย
นี่คือเสียงที่ออกมาจากปากของน้องเอิญ
ซึ่งเอิญเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยนะคุณผู้ชม
เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะญาติถามต่อนะเขาเอาหนูไปทิ้งน้ำ
กี่คนเอิญตอบมามันเอาไปคนเดียว
คือมีตัวออยคนเดียวที่โดนทิ้งน้ำไป
คือบอกเล่าเหตุการณ์ได้เป็นขั้นตอน
เป็นฉากเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นนานมากคุณผู้ชมจนทางญาติเห็นว่าท่าไม่ดีแล้ว
ก็มีการเชิญหมอผีที่นับถือมาที่วัดแล้วพาน้องเอิญไปหา
พอน้องเอิญเห็นหมอผีเดินมาปุ๊บน้องเอิญรีบวิ่งหนีเลยฮะนะ
ชาวบ้านช่วยกันวิ่งไล่จับแล้วสุดท้ายน้องเอิญก็มีอาการแน่นิ่งไป
เหมือนแบบเหมือนวิญญาณออกไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ
แม่ของออยบอกว่าทุกคนที่อยู่ในงานทุกคนเชื่อหมดใจว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าเป็นวิญญาณของออยไปเข้าสิ่งน้องเอิญ
ต้องการจะบอกอะไรบางอย่างต้องการจะเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ส่วนตัวแม่เนี่ยสงสารลูกจับใจอยากให้ตำรวจจับกลุ่มคนทำผิดให้ได้